เพราะว่าวันก่อนคุณเขาแชร์กันเยอะมากคุณผู้ชมในโลกโซเชียลนะคะบอกว่า
พี่หมีต้องเรียกพี่เลยทีเดียวนะฮะ
คุณแม่มีพิษสมัยของเราเนี่ยอยู่ก็หน้าตึง
ดึงมาตึงเปรี้ยเลยทีเดียวนะฮะ

แต่ว่าณจุดนี้ค่ะคุณผู้ชมต้องบอกว่าหน้าตึงมาก

คือรูปเนี่ยเราเห็นกันเยอะมากนะ
รูปคือจะบอกว่าหน้าตึงเงาอย่างกับเซรามิก
เงาเวอร์เรียบเนียนทุกอย่างเลยนะฮะต้องบอกว่าเป๊ะปังเกินไร้ริ้วรอย
หางตาเนี่ยยกสูงขึ้นไปนะฮะจมูกเป็นสันคางเรียวได้รูปสวนทางอายุเท่าไหร่ไหมคุณ

ค่ะ ชาวเน็ตก็ พากันตั้งคำถามว่าเอ๊ะหรือว่าพี่มีนะคะจะทำศัลยกรรมใบหน้ากระชากวัย โอ้โฮ เยอะนะ
แบบดาราหลายคนแบบนักร้องรุ่นใหญ่อันนี้ภาพเนี่ยที่แชร์กันเยอะคุณ ปิ๊งป่ะล่ะหน้าเงาชิ่ง
คุณแม่ดิฉันยังถามเลย ใช่ไหมใครก็สงสัยงานนี้ไม่ปล่อยให้คาใจนาน
เพราะว่าทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราหาคำตอบมาให้แล้วเคลียร์แบบชัดเจนเลยละกัน
ไม่ได้แบบไปตามกระแสข่าวที่อื่นอันนี้ยกหูโทรหาเลยสอบถามข้อเท็จจริงนะฮะ
ซึ่งก็ได้รับคำตอบกลับมาจากดาวค้างฟ้าคนสวยคนนี้นะคะเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงด้วยนะ
ท่านนี้เนี่ยเขาตอบแบบอารมณ์ดีค่ะว่าภาพดังกล่าวถูกรีทัชรีทัชจากทีมงานนิตยสารฉบับหนึ่ง
ซึ่งจะบอกว่าเนี่ยถ่ายมามีเขาถ่ายมาตั้งแต่ปีห้าเจ็ดนี่มันห้าเท่าไหร่แล้ว
แต่ปีเดียวเองนะสองปีจะสองปีแล้วเป็นคอนเซ็ปต์ว่าอย่างนี้
คอนเซ็ปต์ซุปเปอร์สตาร์ค่ะรวมนางเอกดาวจรัสแสงในวงการบันเทิงหลากหลายรุ่นเลยทีเดียว
พร้อมกับเผยด้วยว่ารู้สึกงงเหมือนกันอยู่เกิดเป็นประเด็นว่าเออตัวเองไปทำหน้า
เอาปลาอายุเจ็ดสิบแล้วเพิ่งนึกจะไปทำว่าอย่างนั้นนะคะอีกทั้งช่วงนี้คิวถ่ายละครก็แน่นเอียดเลยทีเดียว
จบเรื่องนี้ต่อเรื่องนั้นเธอบอกว่าไม่มีเวลาไปอัพสวยหรอกจ้าหลาน อย่างที่หลายคนสงสัยก็เคลียร์กันไปแล้วนะคะ
แล้วก็เพื่อเป็นการยืนยัน ป้ามีพี่มีแม่มีของเรายังกรุณาส่งรูปภาพโฉมหน้าปัจจุบันในวัยใกล้เลขแปด
นี่ดู ปัจจุบันไม่ได้รีทัชด้วยสวยสมวัยไม่ได้ผ่านการศัลยกรรมใดๆ นี่คือปัจจุบัน แต่ดิฉันว่าสวยมากนะ
ในวัยเจ็ดสิบเจ็ดปีเนี่ยสภาพเราสองคน คุณใช้คำว่าสภาพเลยเหรอ?
เราสองคนใช้สภาพแต่ว่ามีเนี่ยสวยมากอะคุณผู้ชมคือจริงๆไม่ได้ไม่ได้ต่างจากรูปที่รีทัชออกมาสักเท่าไหร่นะ
ความแบบคิ้วจมูกตาปากยังแบบแน่นยังเป๊ะอยู่
คือเห็นแวบแรกก็รู้เลยว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ธรรมดาเป็นนางเอกอยู่แล้วนะคะ
ก็อะวัยนี้แล้วเนาะมีบอกไม่ได้ทำงานแน่นขนาดนี้เอาเวลาไหน